มาอีกแล้วเรื่องนี้ เสาไฟฟ้า ค่ะ เฮ้ยทำไม บ้านเราไม่มีอะไรสร้างกันเหรอ?

หรือบ้านเมืองเรามันมืดมากหรือเปล่า

สะแก้วเหรอไปดูมุกดาหารบ้างมุกดาหารเป็นพญานาคคู่เลย
นี่ฮะสภาพที่เห็นลกล้างมันเข้าไปไหน

เออเดี๋ยวถนนนี้มันเข้าไปไหน
ค่ะไปไหนอะพี่เบิร์ต รู้อย่างเดียวเหมือนไปทุ่งเลี้ยงควายอะน่ะ
เออ แล้วก็ไม่มีควายสักตัวด้วยนะ แล้ว

บอกว่าข้างในมีสวนสาธารณะดูทางเข้าก่อนเดี๋ยวไปดูสวนสาธารณะที่หลัง
นี่คือทางเข้าสวนสาธารณะบนถนนวงแหวนรอบนอกไอ้รอบในขออภัยตำบลศรีบุญเรืองอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ถูกปล่อยให้รกร้างไร้ประโยชน์มีเสาไฟฟ้าประติมากรรมพญานาคพันเสา ปากอยู่เป็นแนวยากขึ้นลกเจ้าเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ
ให้ภาพมันฟ้อง ในพื้นที่นะครับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดมุกดาหารเป็นเจ้าของโครงการก่อสร้างเสร็จแล้วด้วยนะ
แต่กลับไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลต่อปล่อยให้ลกให้ล้างไม่มีใครกล้าเข้ามาใช้หรอก
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าไงรู้ไหมพอเป็นข่าวทีก็มาทำความสะอาดทีนั่นนะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปตรวจสอบไปไปเจอนี่ฮะ
พอมันไม่มีใครเข้ามาใช้มันเป็นที่มั่วสุมครับ
อุปกรณ์การเสพยาเสพติดถุงยางอนามัยนี่ซองมัน

แล้วก็ไม่ใช่แค่ถนนวงแหวนรอบในเท่านั้นนะ
ยังมีสวนสาธารณะไหนดูซิสวนสาธารณะเป็นยังไง

เขาบอกชื่อสวนสาธารณะอยู่ตรงห้วยเข้
นะฮะริมถนนมุกดาหารดอนตานตะวนศรีบุญเรืองนี่แหละ
คาดว่าเป็นโครงการเดียวกันเพราะมีเสาไฟฟ้าปฏิมากรรมพญานาค
คู่เป็นพญานาคคู่พันเสาไฟอยู่เหมือนกัน

นะฮะที่นี่เนี่ยเสาไฟพญานาคถูกติดตั้งในป่า
ตามแนวติดตั้งในป่านะนี่นี่
สวนสาธารณะ อุ่นไอรัก น่าไปมาก

ดูไม่ออกแล้วไหนเถาวัลย์ไหนพญานาค ก็
ดูไอ้ไม้เลื้อยเหล่านั้นก็รู้แล้วว่ามันทิ้งไว้นานแค่ไหน
นี่ครับถนนคอนกรีตกว้างสี่เมตรนะแต่ผ่านทุ่งนาว่ะ

เสาไฟระบบต่างใช้งานไม่ได้
กังหันลมนี่นี่นะฮะนะครับ
หมุนแต่ฐานเอาใบหมุนหน่อยโดนลมหมุนหน่อยนะฮะ
สูงสิบห้าเมตรใช้ไม่ได้ถังเก็บน้ำใช้ไม่ได้ท่อส่งน้ำใช้ไม่ได้
สาราชมวิวมีคนเข้ามาเสพยา

ในห้าของโครงการพัฒนาจังหวัดมุกดาหารนะ
นี่คือโครงการพัฒนาจังหวัดมุกดาหาร
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อสร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อย
โดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองงบประมาณเท่าไหร่รู้ไหม

ทายก่อนอะ

น่าจะประมาณพอกับสะแก้วค่ะสิบล้าน

พอจะนึกออกแล้วใครจะได้ประโยชน์นะ

ส่งเสริมเรื่องของยาเสพติด
ไปทำซะนะเมื่อกี้ชาวบ้านเขาฟ้องนะ
พอเป็นข่าวทีก็เข้าไปทำความสะอาดทีนะ
จะทำยังไงต้องให้ชัดเจนออกมานะ
แล้วไม่ต้องมีได้ไหมไอ้เสาไฟแบบนี้

แล้วก็จะมีประโยชน์ถ้าไปตั้งในพื้นที่ที่มันมีคนใช้